คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า

บอกแล้วอาชีพเดียวมันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่พอสมัยนี้

จะพาคุณผู้ชมไปเดินช้อปปิ้งซื้อของกันหน่อยนะกับบรรดา
ศิลปินดารงดารานะคะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ขายแค่หน้าตาหรือว่าเสียงหัวเราะกันอย่างเดียวนะ ศิลปินตลก่ นะคุณผู้ชมนะจะขายอะไรกันบ้างไปติดตามจากผลงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ ใช เชอรี่ ขา นี่แอบเข้าไปในส้วมแล้วไปควักกินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
พลิกภาพจำบนเวทีให้เป็นโอกาสไปเลยสิคะสำหรับตลกคราวแพะถั่วแระเชิญยิ้ม
ที่ต่อยอดสินค้ามาจากมุกยอดฮิตของตัวเองก็แหมขึ้นเวทีเมื่อไหร่มักจะโดนชงโดนตบมุก
เรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ในช่องปากอยู่ร่ำไป เจ้าตัวก็เลยปิ๊งไอเดีย ขายยาสีฟันสมุนไพรมันซะเลย
ลงทุนศึกษากับหมอฝันเองปรับสูตรและใช้เองจนได้ผลดีก่อนนำมาวางขายในตลาด
การันตีแล้วว่าลมหายใจหอมสดชื่นพิสูจน์ได้ ว่าแต่หลังใช้เนี่ยไม่มุกแล้วใช่ไหมคะอาถั่วแร้
อร่อยด้วยปลดหนี้ได้ด้วยมีอยู่จริง คุณผู้ชมค่ะต้องยกนิ้วให้โชเล่ดอกกระโดนที่ชักชวนลูกสาวมาทำคลิปอาหารพื้นบ้าน
ลงยูทูปของตัวเองเริ่มจากศูนย์จนประสบความสำเร็จถึงขนาดปลดหนี้ปลดสินรวมสามล้านบาทเลยทีเดียว
ถึงตอนนี้จะหมดภาระหนี้สินแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ทิ้งช่องทางทำมาหากินนะจ๊ะนะจ๊ะยังคงทำคลิปอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ไม่มาบ่อยเท่าเมื่อก่อนแล้ว
ตลกสำเนียงใต้คนนี้ต้องขอขอบคุณความพยายามของตัวเองในการทำยูทูปซะจริงๆ ตั้งแต่หมดหนี้หมดสินบอกเลย ไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อน เป็นกำลังใจให้รัวๆไปเลยจ้า
กว่าจะมีวันนี้ได้อากล้วยบอกว่าเจ็บตัวไปไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชม เคล็ดไม่ลับสำหรับการทำธุรกิจอากล้วยบอกว่าคิดจะลงทุนในแต่ละอย่าง มันต้องต่อยอดได้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เอ้า ขอให้ปังๆไปเลยนะคะคุณอา
จะเป็นยาสีฟันของคุณอาถั่วแระเขาบอกเลยว่า หอมชื่นใจ นะคะหรือจะเป็นของพี่โชเล่ก็ไปติดตามช่อง YouTube ได้
ของอากล้วยเชิญยิ้มก็นี่แหละค่ะ

หลายคุณผู้ชม ไปอุดหนุนติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ